ที่บริเวณสะพานข้ามคลองหน้าวัดจันเรืองอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมเห็นไหมคะรถเสียหลักลงไปในคูน้ำ
ประตูสีดำไปเจาะยิงรถคันนี้ก็เลยเสียหลักตกลงไปในคูน้ำ
ทีนี้ประเด็นก็คือคนขับเนี่ยเขาเสียชีวิตส่วนคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยเขารอด
ตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายทั้งญาติของผู้ตายและตำรวจคนที่ ไปใช้ปืนจ่อยิงเนี่ยนะ
ซึ่งล่าสุดเดินทางเข้ามอบตัวแล้วนะคะอ่า
ข้อมูลสองฝ่ายมันไม่ตรงกันเอาฝั่งตำรวจที่เป็นคนไปจ่อยิงก่อน ครับ
ตำรวจคนที่ไปยิงรถคันนี้แล้วรถเขาเสียหลักตกลงไปในคูน้ำเนี่ย
คือบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้คนขับรถกระบะที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เขาไปขโมยปืนนายจ้างแล้วนัดกันว่าจะส่งปืนคืน
มอบปืนคืนแล้วรถกระบะคันนี้พอคืนปืนเสร็จปุ๊บจะหนี อืม
หนีไปหนีมาตำรวจที่เป็นคนยิงเนี่ย
ซึ่งเป็นตำรวจในโรงพักดงละครเนี่ยนะคะ
ตามมาแล้วก็เจาะยิงลักษณะคืออ้างว่าสกัดนะฮะ
แล้วสุดท้ายรถเขาก็เสียชีวิตนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากร้อยตำรวจเอกที่อยู่โรงพักดงละคร
ครับ ที่ให้ข้อมูลมาแล้วก็เป็นคนยิงรถกระบะคันนี้จนกระทั่งมีคนเสียชีวิต
คนที่เสียชีวิตในรถกระบะคันนี้เป็นคนขับรถด้วยชื่อว่านายอลงกรอ่อนมาก
หรือว่านายตายอายุสามสิบเจ็ดปีเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
เราได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปพบกับนายบุญลุ่มอ่อนมากเป็นลุงของนายตายผู้เสียชีวิต
พานักข่าวไปดูที่จุดเกิดเหตุคือลุงเนี่ยให้ข้อมูลคนละฝากเลย
หน้ามือกับหลังมือเลยนะคะเล่าบอกว่ารถกระบะของนายตายเนี่ย
จอดอยู่ตรงกลางสะพานหน้าวัดจันเรืองแล้วปรากฏว่ามีรถกระบะสี่ประตูสีดำมาจอดประกบ
จากนั้นในตายก็ขับรถออกไปแต่จังหวะที่ขับรถออกไปเนี่ย
ถูกรถกระบะสี่ประตูสีดำใช้อาวุธปืนยิงใส่ประมาณ สามถึงสี่ นัด
จนกระทั่งรถของนายตายก็คือหลานชายเนี่ยเสียหลักตกลงไปในคลองในคูน้ำ
ครับทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือลุงของนายตายลุงของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
วันที่ตำรวจไปตรวจสอบว่ารถไปประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกลงไปในคูเนี่ย
แล้วไปตรวจสอบเนี่ยพบกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรแล้วไปพบปืนสองกระบอกอยู่ในรถคันที่เสียหลัก
ประเด็นนี้ลุงของนายตายบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะนายตายไม่รู้เรื่อง
เขามีประเด็นปัญหาเรื่องของการจำนำปืนมาก่อนนะคะ แต่คนที่ไปกับนายตายณวันนั้นเนี่ย
เราสมมุติชื่อว่านายบีแล้วกันนะคะ นั่งไปด้วยแล้วก็รอดมาได้เนี่ย
นายบีบอกว่าตั้งใจจะเอาปืนเนี่ยไปคืนคู่กรณีก็เท่านั้นทีนี้ลุงบอกว่ากลัวว่าหลานชายเนี่ย
อาจจะถูกยัดข้อหานะคะนายบีว่าไงนายบีคนที่นั่งมากับผู้เสียชีวิต
ก็คือนั่งมากับนายตายบอกว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากว่าพี่ชายของตัวเขา
ก็คือนายบีเนี่ย รับจำนำปืนเอาไว้แต่ต่อมาพี่ชายเนี่ย
ถูกจับในคดียาเสพติดเช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
นายบีที่นั่งรถมากับนายตายเลยตัดสินใจบอกว่าจะไปคุยกับนายต่อ
นายต่อเนี่ยคือเป็นเจ้าของปืนตัวจริงที่พี่ชายของเขารับจำนำปืนเอาไว้
ทำไมต้องไปคุยกับนายต่อแล้วทำไมไปเกี่ยวข้องกับนายตาย
เพราะนายบีบอกว่านายตายกับนายต้อเนี่ย
เป็นนามสมมุติเนี่ยเขาเป็นญาติกันน่าจะคุยกันรู้เรื่องครับ
เอาล่ะก็นัดจะส่งปืนคืนนัดจะส่งปืนคืน
คือวันที่เกิดเหตุน่ะนัดเอาปืนไปคืนกัน อ่า ถูกต้อง
แล้วนัดกันตรงบริเวณสะพานข้ามคลองตรงหน้าวัดจันเรือง
พอไปถึงค่ะนายตายผู้ตายจอดรถกลางสะพาน
แล้วมีรถกระบะสี่ประตูสีดำของนายต้อ ซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของปืนตัวจริงเนี่ยนะคะ
และตำรวจนอกเครื่องแบบมาจอดเทียบเลยหลังจากนั้นนายตายผู้ตายก็ส่งปืนคืนทันที
โดยไม่ได้ลงจากรถนี่เราทำกราฟิกให้ดูด้วยนะคะ
แล้วตั้งใจว่าจะขับรถออกไปแต่จังหวะนี้แหละค่ะ
ตำรวจที่อยู่ในรถกระบะสี่ประตูสีดำเนี่ยยิงมาที่รถกระบะคันนี้
จนกระทั่งรถเสียหลักแล้วก็นายตายก็เสียชีวิต
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ ผมก็ตกใจก็นึกว่าจะโดนจับโดนอะไรกันนะครับ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวสรุปกันแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะงง
คือตอนนี้ข้อมูลมันสองฝ่ายฝ่ายของตำรวจเนี่ยบอกว่า
นายตายผู้ตายเนี่ยไปขโมยปืนของนายจ้าง
ตำรวจเป็นคนติดต่อเพื่อที่จะให้นายตายเอาปืนมาคืน
แล้วนัดคืนปืนกันปรากฏว่าในตายเนี่ยคืนปืนเสร็จแล้วจะหนี
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยยิงสกัด ครับ แต่กระสุนเนี่ยมันไปถูกไปพลาด
ก็เลยทำให้นายตายเนี่ยเสียชีวิตแล้วรถก็เสียหลักตกลงไปในคู ครับ
ส่วนญาติของในตายผู้ตายเนี่ยบอกมันไม่ใช่ นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะหนังคนละม้วนเลยตอนนี้แต่ว่าล่าสุดค่ะ
ตำรวจที่ใช้อาวุธปืนยิงในตายจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ย
ก็คือร้อยตำรวจเอกชาวลิตสุวรรณพันธ์เป็นตำรวจโรงพักดงละคร
ได้มอบตัวแล้วนะคะมอบตัวกับตำรวจแล้ว
กับแจ้งความกลับนายบีก็คือคนที่นั่งรถมากับนายตาย
ฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะคะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
อุบัติเหตุครั้งนี้รวมถึงการเสียชีวิตครั้งนี้
มันเกิดขึ้นในท้องที่ของโรงพักองครักษ์เบื้องต้นเนี่ย
ผู้กำกับโรงพักองครักษ์บอกว่าได้มีการแจ้งข้อหา
แก่ร้อยตำรวจเอกชาวลิตแล้วในข้อหาคือพยายามฆ่าอืม
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังคงให้การภาคเศษยอมรับว่าเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงนายตายจริง
อ้างว่าเป็นการป้องกันตัว ป้องกันตัวเพราะต่ายขัดขวางเจ้าพนักงาน โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าดูจากวิถีกระสุนการสกัดมันทำไมมันเข้าตำแหน่งศีรษะของคนขับ
หน้าผากเลยอ่านั่นสินะฮะมันต้องไปยิงที่ล้อไหม ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะเอาล่ะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยร้อยตำรวจเอกชาวลิตเนี่ย
ได้อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนแม่ของนายบีคนที่นั่งโดยสารมากับนายตายผู้เสียชีวิต
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพองครักษ์เพื่อเอาผิดกับร้อยตำรวจเอก
ชวลิตกับพวกฐานพยายามฆ่านายบี อ่า
เดี๋ยวก็ต้องรอดู รอดูว่าตำรวจจะว่าไงในพื้นที่สภ.